คราวนี้มีการแอบถ่ายใต้กระโปรงอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเขาก็หนีหนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำปั๊ม
คิดว่าจะรอดท้ายที่สุดไม่รอด

คนมามุงกันหน้าห้องน้ำปั๊มเพียบเลย

ผู้เสียหายพาพลเมืองดีคนอื่น

ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยทั้งตำรวจทั้งประชาชน
ก็เข้าไปไปช่วยกันจับผู้ชายคนนี้
ทีแรกเขานึกว่าเขาจะรอดแล้วเขาไปก่อเหตุมาไง
แล้วหลังจากนั้นเขาก็หนีเข้ามาในปั๊มเนี่ย
เป็นปั๊มอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ริมถนนเลยค่ะเพราะว่ามีคนไปแจ้ง
ว่าผู้ชายที่อยู่ในห้องน้ำเขาแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิง
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจสพพระประแดง
ได้รับแจ้งจากนางสาวมินตราขอใช้นามสมมุตินะคะ
อายุ ยี่สิบสอง ปี บอกว่าถูกผู้ชายเนี่ยแอบถ่ายใต้กระโปรง
คือเธอเดินเลือกซื้อสินค้าอยู่ในห้างแถวพระประแดงนั่นแหละ
แล้วทีนี้เธอก็พอบอกว่าเธอจับสังเกตได้
เพราะอะไรรู้ไหมตอนนั้นเนี่ยเลือกซื้อสินค้าอยู่อยู่
อยู่ก็มีผู้หญิงที่มากับแฟนนุ่มเดินมาบอกเธอ
ว่ารู้ไหมมีคนแอบถ่ายใต้กางเกงเธอใต้กระโปรงเธอ
เธอก็เลยตกใจค่ะไปเรียกเพื่อนที่อยู่ในธนาคาร
แล้วก็เดินมามาขอดูโทรศัพท์จากผู้ชายคนนี้
ปรากฏผู้ชายคนนี้เขาท่าทีแบบลุกลี้ลุกลนเลยคุณ
แล้วก็มาอ้างด้วยนะมือถือเป็นของส่วนตัว
ทีนี้ทางด้านผู้เสียหายก็เลยย้อนไปบอกว่า
อ้าวมีคนบอกว่าเนี่ยแอบเอามือถือมาถ่าย
พอผู้ชายได้ยินแบบนี้เนี่ยนะเขาวิ่งหนีเลยค่ะ

ใช่ตัวผู้เสียหายกับเพื่อนก็วิ่งตามตามไปก็ไม่ทัน
มีคนมาบอกไงว่าโน่นเขาหลบไปในห้องน้ำปั๊มแล้ว
แล้วก็เลยรีบแจ้งตำรวจเนี่ยนะคะ
ทีนี้ท้ายที่สุดพอไปพังประตู
แล้วก็เอาตัวผู้ชายคนนี้ออกมาได้
ผู้ชายคนนี้ที่แรกเขาปฏิเสธไง
บอกไม่ได้ทำไม่ได้แอบถ่ายอะไรเลยครับ
เออก็บอกว่าเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเดินอยู่ในห้างเลยนะ
มีผู้หญิงสองคนเดินมาแล้วขอดูโทรศัพท์ของเขา
หาว่าตัวเขาไปถ่ายรูปถ่ายใต้กระโปรงถ่ายใต้กางเกง

พอออกจากห้างมาเข้าห้องน้ำในปั๊ม
เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อไปเค้นสอบอยู่นานเลยค่ะ
ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้รับสารภาพ
แล้วเขาก็ยอมรับจริงว่าเขาก่อเหตุ
ชายคนนี้ชื่อนายราชวิถีจงเขตการอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
แต่อย่างที่บอกค่ะพอเขารับสารภาพแล้ว
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากระทำการให้เกิดความอับอาย

ก็โดนปรับไปนะคะห้าพันบาท
แล้วก็ได้มอบเงินให้ผู้เสียหาย
หลังจากนั้นก็ปล่อยตัวผู้ชายคนนี้ไปนะคะ